ตำรวจสภลำปลายมาศคุณผู้ชมครับที่บุรีรำเร่งหาเบาะแสของคนร้ายนะครับ
ที่เอาศพทารกเพศหญิงมาทิ้งไว้ในกองขยะ
แล้วใครมาเจอรู้ไหม คนใบ้ ใครอะ
คนใบ้มาเจอเขาก็ทำอะไรไม่ถูกสิครับก็นั่งเฝ้าอยู่งั้นปัดแมลงวันอยู่อย่างนั้นนะ
ตำรวจไปกู้ภัยไปนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านเนี่ยเจอศพทารกอยู่ในกองขยะเมื่อวานนี้นี่ฮะนั่งเฝ้าอยู่ให้ พอไปถึง
พอไปถึงพบกับผู้ชายเป็นใบ้อายุหกสิบปีนั่งเฝ้าไล่แมลงวันที่ลุมตอมศพทารกอยู่
เบื้องต้นพบว่า เป็นเพศหญิงนะผิวขาวเชียว มีสภาพสมบูรณ์น้ำหนักกว่า สามพันห้าร้อย กรัมครับ มาครับมาซื้อของขี่รถ
และยังพบว่าศีรษะ ศีรษะมีร่องรอยคล้ายถูกของแข็งกระแทกครับกระโหลกยุบเห็นได้ชัดเลย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมงฮะ ทีมข่าวเชื่อว่าเด็กน่าจะเสียชีวิตมาจากที่อื่นครับ
นะครับกู้ภัยก็คิดแบบนั้น แล้วก็แม่ของเด็กเนี่ยน่าจะนำศพมาทิ้งที่กองขยะนี้ อืม
ส่วนแผลที่มันเห็นกระโหลกยุบน่าจะเกิดจากการอุ้มแล้วตก อุ้มแล้วตก
นะแต่ทั้งนี้อะอันนี้นี่นักข่าวกับกู้ภัยเขาคาดการณ์กันอยู่ที่การสืบสวนสอบสวนของตำรวจอีกทีนึง นะครับ
ขณะที่นายทองสุกบ่มกลางผู้ใหญ่บ้านหมู่สองครับเล่าบอกว่า
คนที่เอาศพทารกมาทิ้งเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือไม่น่าจะเป็นคนในระแวกระแวกนี้
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมาทิ้งตอนกลางคืนเพราะว่าปกติถนนเส้นนี้เนี่ย
ทำไมครับผู้ใหญ่เส้นนี้ทำไมเปรี้ยวเหรอหรืออะไรเปล่าเลย
เขาบอกเกษตรกรเนี่ยจะใช้เส้นทางกันพลุกพลาดเลย